ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

มูลค่าสี่หมื่นบาท

ร้องไห้ได้แล้ว
ร้องไห้ไปแล้ว

อาจจะเป็นเพราะผมซึ้งใจก็ได้

ไม่ได้กลับบ้านมือเปล่าค่ะคุณป่าค่ะ ครับ
ด้วยความน่ารักแล้วด้วยความสามารถนะคะของคุณพี่สัง
ตอนนี้รับเงินกลับบ้านไป
หนึ่งหมื่นบาท
ถ้าร้องเพลงไม่ได้นะครับในเพลงไหนนะครับ
เงินที่สะสมมานะครับทั้งหมด

คุณสังมีอยู่แล้วนะครับสามเพลงสองหมื่น
ครึ่งก็เหลือหนึ่งหมื่นบาทกลับบ้านไปไม่มีการกลับมือเปล่าแน่นอน

วันนี้นะคะสมศักดิ์ศรีไม่ว่าจะเป็นด้วยเรื่องเพลงนะคะ
เล่นตลกสมจริงที่ได้รับฉายาจากพี่ตลกว่า

เพราะเขาคือนี่เลยค่ะคุณพี่สังนะคะ คุณสังดอกสะดาวนะครับรายการ

ก็ผ่านไปแล้วนะครับเรียกว่า

ตอนนี้เราคงต้องหาผู้ที่มีความสามารถนะครับขึ้นมายืนบนนี้แทนคุณสังสักหนึ่งท่านกันแล้วครับ
ฟังเพลงโจทย์คัดสรรของเรานะครับคิดว่ารู้จักชื่อเพลงเท่านั้นนะฮะ
ดปุ่มไฟได้เป็นคนแรกและตอบถูกนะครับเตรียมตัวขึ้นมาร้องได้ให้ล้านบนนี้เลยนะครับ
พร้อมนะครับทั้งห้าท่าน ถ้าพร้อมแล้วเพลงโจทย์ มาครับ

ทำ
สาวสวยของเรานะครับแอบแอบกดเงียบๆไม่มีอาการเลย นะฮะคุณทิพย์กดแล้ว ค่อยๆมา ค่ะ
คิดว่าเป็นเพลงอะไรนะครับ
ถ้าตอบถูกนี่คุณทิพย์ได้ขึ้นมาร้องได้ให้ล้านเลยนะครับ

คิดว่าเป็นเพลงฆาตกรดีเด่นค่ะของพี่หญิงทิติการ

มาดูสิว่าจะถูกหรือไม่นะครับ
ถ้าถูกคุณทิพย์ได้ขึ้นมาร้องได้ให้ล้านคนต่อไปนะครับ
ฆาตกรดีเด่นคุณทิพย์ตอบ
ถูกไหมครับ
ท่านบอกว่าถูกกันหมดเลยนะครับ
ฆาตกรดีเด่นคุณทิพย์ตอบ

สวัสดีค่ะ ฉันนางสาวพรทิพย์นามสกุลทรัพย์ในค่ะ
เป็นชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ

ตอนนี้ก็ประกอบอาชีพขายของออนไลน์ค่ะ
ขายตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบเลยทีเดียวนะคะ

เฉพาะสินค้าที่ทำรายได้ให้ทิปเป็นกอบเป็นกำในตอนนี้ก็คือนี่เลยค่ะ
สามารถเอาไปแปะติดความดำความสกปรกของเล็บตัวเองได้เลยค่ะ
แล้วจะสวยฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งแน่นอนค่ะ
แต่ว่าถ้าได้เงิน หนึ่ง ล้านมาแบบแบบง่ายๆฟรีๆเลย

มากยิ่งขึ้นมันจะทำให้ชีวิตทิพย์ดี ดี
ฮาร์ดเซลมาก
ขายของออนไลน์แล้วแหมตอนแนะนำตัว hard sell มากขายเล็บปุ้งปิ้งขายดีขายดี
เรื่องความสวยความงามเนี่ยทุกวันนี้นี่มันขายดีจริง

นี่คุณทิพย์เป็นคนจังหวัดอะไรคะเนี่ย?
อายุทยาเมืองกรุงเก่าของเราเลย กรุงเก่าสวย
เวลาไปขายของในโลกโซเชียลเราต้องทำยังไงหรือว่าแค่ลงรูป
ลงรูปแล้วก็จะมีคำอธิบายว่า
เป็นสินค้าอะไรลายอะไรราคาเท่าไหร่ไซส์ประมาณไหนอะไรอย่าง เงี้ยค่ะ ค่ะ
ขายของออนไลน์แล้วมีความเกี่ยวพันกับเพลงลูกทุ่งยังไง

หรือว่าชอบเพลงลูกทุ่งมาก่อนหรือว่ามาชอบทีหลังหรือว่ายังไงครับ
คือว่าที่บ้านก็มีวงดนตรีลูกทุ่ง
มีวงดนตรีเลย ใช่ใช่ค่ะแล้วก็เหมือนแบบซึมซับตั้งแต่สมัยรุ่นปู่แล้ว

แล้วเราคิดยังไงครับเราคิดว่าตัวเองมีความสามารถ
มีความสามารถขนาดไหนถึงได้สมัครเข้ามาในรายการนี้

ได้ดูค่ะได้ดู ใช่ คิดว่าน่าจะ ก่อน แล้วก็คิดว่าเฮ้ยเราน่าจะ คว้าเงินล้านได้

เฮ้ยเพื่อนก็มาคนนู้นก็มาเฮ้ยน่ามาเนอะรายการเนี้ยได้เงินด้วย

ใช่ครับ แล้วอีกคนนึงเลยที่คนนี้เขาก็อยากมาแล้วเขาก็ได้มา
เขาเป็นสาวน้อยคนที่สองที่มาเยือนรายการร้องได้ให้ร้านของเรา
ขอต้อนรับสาวน้อยน้องตุ๋นค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี
ดูจากการแต่งตัวของหนูแล้วหนูเป็นเด็กจากภาคใต้ใช่ไหมคะ

จังหวัดอะไรนะ โอ้เชียงใหม่ เชียงใหม่ เชียงใหม่
เราเคยมีน้องจากเชียงใหม่มาแล้วหนึ่งท่าน
ค่ะอันนั้นเชียงรายเป็นคนเชียงใหม่เลยโดยกำเนิดนะเจ้า

ได้ค่ะ ได้เจ้าให้แนะนำตัวเป็นภาษาเหนือเนาะ
ให้คุณผู้ชมได้ฮู้จักเนอะค่ะ
สวัสดีเจ้า น้องจื้อเด็กหญิงนนชชา ธัญธนานนท์
ชื่อเล่นชื่อน้องตูน อายุเจ็ดขวบ
อยู่โรงเรียนเทศบาลวัดหมื่นเงินกอง ชั้นป สอง เจ้า

นี่สมัครมาด้วยตัวเองเลยนะคะคุณป่าคนนี้

น้องตุ๋นนะครับก็มานั่งแท่นแทนนะครับคุณทิพย์นะครับ
ตอนนี้ข้างล่างก็มีห้าท่านครบเหมือนเดิม

พร้อมที่จะขึ้นมาบนนี้นะครับ
อยากฟังส้มอยากฟังเสียงแล้วล่ะค่ะคุณป่าค่ะ
ว่าสาวคนนี้เขาจะมีน้ำเสียงที่แบบว่า
งดงามสมกับหน้าตาของเขาหรือไม่

ครับมาที่เพลงแรกกันเลยนะครับเพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่า ห้าพัน บาทนะครับ

เพราะว่าจำได้เลยเพลงนี้จำได้ขึ้นใจเลยว่า

เคยร้องมาบ้างแล้วแต่มีปัญหาคือ
ท่อนเพลงมันสับสนอาจจะสับท่อนกัน
อันนี้ก็อยู่ที่การตัดสินใจของคุณทิพย์นะครับเพราะว่านี่เป็นเพลงแรกเลยนะครับ
เพลงที่หนึ่งฟังอินโทรไปแล้วนะครับคุณทิพย์ ตกลงว่าจะเล่นหรือจะหยุดครับ

เพลงที่หนึ่งนะครับก็ถามไปอย่างนั้นแหละครับต้องเล่นทุกคนอยู่แล้ว
ทั้งหกแผ่นป้ายนะครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ ไม่ใช้ ไม่ใช้
มั่นใจใช้ได้เลย

นี่ขนาดกลัวสลับท่อนนะครับ

สถานการณ์ตอนนี้เริ่มเพลงแรกนะครับ
ไม่ใช้ตัวช่วยนะครับ แล้วคุณผู้ชมทางบ้านล่ะคะที่มี มาย ไทยรัฐ
แอปพลิเคชันสับสนไหมคะว่าเพลงนี้เป็นเพลงของใคร
อย่าสับสนค่ะง่ายเล่นเลยนะ
มาดูกันเลยนะครับเพลงที่หนึ่งนะครับ
มูลค่า ห้าพัน บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่ง
เพลง มาครับ

มีความรักมีความรัก
เมียมาด้วยล่ะฮะพกเมียมาด้วยเหรอนี่

ย

เอาเมียมาด้วยเสียดายความหล่อ

อยากจะใช้ความสวย

มาจะพกเอามาทำไม
ไงไม่เก็บเอาไว้

หล่อจางหน้านั้นยังสด
นะถ้ามีรีโมทจะ

เสียดายจริงเชียว ไม่น่าพกมาด้วย เย้ ก็คล่องแคล่ว คล่องแคล่ว เสียงดีเต้น ได้ เต้น เลิศคล่องแคล่วว่องไวนะฮะ แม่เสียงดีเต้นด้วย เต็ม ที่นะ ฮะหลายท่านบอกว่า
นะฮะถ้าไม่เต้นแล้วร้องไม่ออกเป็นเหมือนกันไหม เพลงนี้ถ้าเกิดแมวด้วยนะบล็อกแมวด้วยนะเนี่ยเป็นค่ะ

คุณป่าแต่จังหวะมันก็ยืนนิ่งไม่ได้เลยจริงนะคะ

ถึงท่อนที่เราคิดว่าสับสนหรือยัง
เมื่อกี้ร้องไปเนี่ยท่อนที่คิดว่าเนื้อมันสลับสับเปลี่ยนอะไรกันยังไง
เป็นท่อนท้ายอะมาด้วยไม่น่าพก
มาด้วยกับไม่น่าพกเมียมาน่ะ อ๋อ

มาเพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่า ห้าพัน บาทนะครับ
คุณทิพย์ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
อืม

มูลค่าห้าพันบาท

สวัสดีค่ะ เปาเปาวลีพรพิมลนะคะ
วันที่ เก้า วันที่ สิบ เมษายนนี้นะคะ

จะมาร่วมแข่งขันนะคะ เพื่อที่จะนำเงินนะคะ
ไปให้กับผู้พิการทางหูนะคะ

ยังไงก็มาร่วมลุ้นร่วมเชียร์พวกเราทั้ง หก คนด้วย